พ่อแม่ สำคัญที่สุดในชีวิตเรา
เราจะมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเข้าซีเว่นอยากได้อะไรก็ได้
ข้าวโลตัสอยากได้ก็ได้แต่จะซื้อพ่อกับแม่ไม่ได้
เงินทองของร่างกายไม่ตายก็หาได้
แต่พ่อแม่เราหาไม่ได้ กลับมาดูท่านบ้าง

ติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

สวัสดีครับ

เข้าสู่รายการนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับ
ให้กับนักสู้ชีวิตทั่วประเทศเลยนะครับ
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ
วันนี้เราเปิดรายการมาพร้อมกับนักสู้ชีวิตของเรานะครับ

ร้องไปได้แล้วสำเร็จรับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เพลงนั่นก็คือคุณกบนะครับ
ถึงร่างกายจะมอดไหม้แต่หัวใจยังสู้ต่อนะครับ

พี่ชื่อกบ ชื่อจริงวรรณภา นามสกุลโพทัง

อยู่ชัยภูมิอำเภอแจ้งค้อ
ตัวพี่ไปทำงานที่จังหวัดระยอง
พอได้เงินมา ก็ส่งมาให้แม่

ดูตอนเป็นดีกว่าเส้นตอนตาย

กลิ่นแก๊สแล้วเสียงดังมากนึกว่าน้ำ
วิ่งเข้าห้องน้ำมันน้ำก็ไม่ไหล

ไปเจอแก๊สกำลังพุ่งเลย

หมุนตัวไปเอื้อมมือมาเปิดปลั๊ก

ลุกไหม้ท่วมไหม้หัวไหม้

เว้นตาอ้อมมามาถึงคอ

ต้องกรรไกรตัดแหวะออก

มาฟื้นอีกทีถึงโรงพยาบาลระยอง

เจาะตรงขาพับตรงขาตรงเนี้ย

มีที่เดียวที่มันเหลือ นอกนั้นไหม้หมด
วันแกะแผลทีนึง

ความเจ็บปวด เรารอดแล้ว
แต่กระดิกไม่ได้มือไม้กระดิกไม่ได้

เจ็บปวดทั้งกายทั้งใจ
แต่จะตายไม่ได้ เพราะคนแก่

กบเป็นคนนิสัยดีร่าเริง
มาเลย มีกบเลี้ยงแม่คนเดียว

มาดูแลแม่หายดีแล้วค่อยกลับไปทำงานใหม่

พอเขาเป็นอย่างนี้เขาร้องไห้ทั้งคืน

จากวันนั้นถึงวันนี้เราก็รู้สึกว่าเราดีขึ้นแต่ เราไม่ปกติเหมือนคนอื่น
เราเดินเหมือนกับหิ้วน้ำข้างละสิบกิโล เดินก็เหมือนจิงโจ้
เหนื่อยก็พักไม่ได้ถ้าไม่มีเก้าอี้นั่งต้องกั้นใจเดิน
เข้าห้องน้ำเองได้อาบน้ำได้แต่ถูไม่ทั่ว อาบต้องใช้ฝักบัว
อาบถูได้แต่ข้างหน้า กินข้าวก็ให้แม่ปั้นให้กินข้าวเหนียวปั้นแล้วก็กิน
ก่อนนี้ใครก็ว่าเราสวยเราสวยไม่สวยเราไม่ว่าหรอก
แต่เราอยากปกติจะได้ดูแลแม่เราได้มั่งแต่มันคงจะ กลับมาลำบาก

จากที่เราเคยดูแลแม่ กลับกลายตอนนี้แม่ต้องดูแลเรา
เพราะเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ รู้สึกเสียใจค่ะ
อยากทำอะไรให้แม่ อยากจะดูแลแม่เหมือนเดิม อยากจะหาย
ถึงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี
ทุกข์ใจเรื่อง แม่ไม่มีที่อยู่เขาให้โอกาสเราอีกแค่สามเดือนให้เราย้ายออกจากบ้าน
เขายึดแล้วแต่เขาไม่เห็นสภาพเราเขาเลยให้อยู่อีกสามเดือน
เพื่อเราจะหาที่อยู่ใหม่ แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นอะไรเลย

แม่เป็นเบาหวาน เป็นโรคความดัน โลหิตจาง ไทรอยด์แม่เป็นหลายโรค
แต่ตอนนี้แม่ต้องมาดูแลเราแทนเพราะเราไม่มีใคร
ก่อนหน้านี้เราดูแลแม่ ครึ่งปีแล้วที่แม่ดูแลเรา
จะนอนก็ต้องปูที่นอนให้เราเราไม่สามารถปูได้
แม่ทำทุกอย่างเลยตอนนี้ อยากขอบคุณแม่ที่ดูแลหนู
เป็นครั้งที่สองนะคะที่อยู่กับเรานะคะในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะคะ
วันนี้ก็เช่นเดิมนะคะมากับคุณแม่แล้วก็ลูกพี่ลูกน้อง

ด้วยความที่เขาสู้และยึดเหนียวในความรักของแม่

แต่กว่าจะรอดมาถึงตรงนี้ได้ก็ต้องฝ่าฟันเนี่ยค่ะการรักษาการดูดน้ำออกจากปอด
เพราะว่าไม่ได้ไหม้เฉพาะภายนอกภายในก็ไหม้ด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนที่แก๊สรั่วเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ห้องของตัวเองแล้วสูดหายใจเข้าไปก็มีแก๊สอยู่ในปอดพอเกิดกระแสไฟฟ้ากดสวิตช์ไฟปั้งก็ไปหมดนะคะวูบรวมถึงในปอดด้วย กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ต้องใช้เวลาพักฟื้นเยียวยาทั้งร่างกายแล้วก็ เยียวยาทั้งหัวใครับ อืมครับ ใช่นะฮะ จด้วยค่ะ
ก็เพิ่งเกิดเมื่อต้นปีนี้เองนะครับไม่กี่เดือนที่ผ่านมาตอนนี้สภาพแผล
ก็ยัง ไม่ดีเท่าไหร่ พี่กบ ค่ะ อย่างที่เราเห็นนะคะคุณผู้ชม

แล้วก็ยังมีคุณแม่ที่ป่วย

บอกมีอยู่คำนึงที่บอกว่าดูแลตอนเป็นดีกว่าเส้นตอนตาย
คำนี้หมายความว่าอะไรคะพี่กบ พ่อแม่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา
เราจะมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเข้าซีเว่นอยากได้อะไรก็ได้
ข้าวโลตัสอยากได้ก็ได้แต่จะซื้อพ่อกับแม่ไม่ได้
อยากให้ลูกกลับหันมาดูพ่อกับแม่บ้าง เงินทองของร่างกายไม่ตายก็หาได้
แต่พ่อแม่เราหาไม่ได้ กลับมาดูท่านบ้าง
ไม่ต้องให้เขาหรอกเงินแค่เห็นหน้าเขาก็ดีใจแล้ว
แต่นี่ไม่มีใครมา นี่พูดถึงญาติพี่น้องเราในครอบครัวเรา
มีเราคนเดียว มีไม่มีก็ต้องยืมขึ้นมาหาแม่ถ้าแม่ป่วย
ย้อนไปสมัยตอนที่ยังดีๆอยู่ตอนนั้นแม่ก็เห็นบอกเจ็บออดๆแอดๆถึงกับอ้วกเป็นเลือด
เดือนสามครั้งเข้าโรงพยาบาลนอนทีเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์
บางทีแก้งเคาะเราก็ลงแก้งเคาะ ถ้าแก้งเคาะส่งชัยภูมิเราก็ต้องลงที่ชัยภูมิ ค่ะ

ไหนหรืออาการไหนที่น่าเป็นห่วงที่สุดสำหรับคุณแม่

พอฟื้นมาอีกทีเลือดใครแกถามเลือดใคร
มาจับที่หน้าผากเลือดตัวเองอยู่ห้องน้ำ

ก็ต้องกลับมาตอนเช้ามาต้องหาแม่ถึงตอนเย็น
เป็นอาการที่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดเพราะว่า

บางทีแกวูบไปแล้วถ้าเกิดอยู่ในที่ใกล้น้ำ

วันที่ชัยภูมิ ตอนนั้นคุณกบประสบอุบัติเหตุยังคะ?
ยังค่ะ จำได้มาหาแม่วันที่ยี่สิบ ยัง
วันที่ยี่สิบธันวา สามสิบเอ็ดธันวาแม่ออกจากโรงพยาบาล จ้ะ
หนึ่งมกราก็อยู่กับแม่จนถึงวันที่ ห้ามกรา
บอกแม่ก็ยังชั่วหรือยังเพราะหนูต้องไปทำงานแล้วนะ
เดี๋ยวเขาจะเอาออก รับจ้างทั่วไปแหละงานก็หายาก
ดึกเลยเที่ยงคืนมาแล้ว ค่ะเป็นวันที่แปด
ตอนนี้คือ คุณแม่เองก็แย่สุขภาพพี่กบเองก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ย
ค่ะอยู่กันสองคน แม่ก็ไม่แข็งแรง
แล้วพี่กบเวลาเห็นแม่มาดูแลเรา ค่ะ
รู้สึกยังไงคะ รู้สึกเสียใจ

บางทีเรานอนมาดูแม่เราเราก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็มอง
โทรทัศน์เปิดไว้แต่โทรทัศน์ต้องดูแม่

เหนื่อยมากแม่หลับสักพักได้ดูแล้วก็หลับอีก

ที่บ้านอยู่กัน

ช่วงเวลาที่คุณแม่มาดูแลคุณกบแล้วคุณแม่เกิดวูบเกิดหมดสติไป

ก็บอกให้แม่ถ้าเหนื่อยให้หยุดอย่าทำ
ค่อยไปค่อยมาเพราะหนูช่วยอะไรแม่ไม่ได้นะ
แม่ก็บอกเออไม่ต้องห่วงแม่หรอกแม่ก็ค่อย

แม่ต้องทำอะไรให้เราบ้าง

แล้วก็ทำกับข้าวซักเสื้อผ้าให้ลูก
กินเสร็จเรียบร้อยแม่ก็ต้องเก็บข้าวเก็บอะไรมาแล้วก็ซักเสื้อผ้าให้ต่อพอเสร็จแล้วก็มานั่งดูลูกเฝ้าลูกทำกับข้าวไปอยู่อย่างนี้ พี่กบระหว่างที่แม่ทำกิจวัตรประจำวันอย่างนั้นน่ะ

บางทีนอนร้องไห้เขาถามมึงร้องทำไม
ไม่อยากอยู่หรอกเป็นภาระแม่

เป็นภาระตื่นมาเห็นมือก็ยังดีกว่าไม่มีใคร

พี่อย่าว่าอย่างอื่นกินข้าวยังกินไม่ได้ มันเศร้านะพี่กบคนเคย ดีๆอะ เศร้าค่ะ เคยทำอะไรกินอะไร ทำอะไรก็ไม่ได้เลย จนไม่เสียดาย

ถ้ามีใครมาอยู่เขาจะไม่ว่าเลย

ตอนนี้คือจิตอย่างเดียวเลยคือห่วงแม่

จะตายก็ไม่ได้อยู่ก็เป็นภาระ

แม่ขออย่าให้ลูกคิดมาก
แม่เหนื่อยแม่ยอมขอให้ลูกยังอยู่

อย่าตายถ้าพี่กบตายแม่เองก็อยู่ไม่ได้เช่นกัน

แล้วคุณแม่เคยร้องไห้ให้เห็นไหมครับ?

ฮือไม่มี แกจะสะอื้นอยู่ข้างใน

แต่หนูจะไม่ให้แม่คิดมากว่าหนูจะทำไอ้นู่น
นี่บางทีเปิดเพลงหนูก็ต้องเต้น

บางทีก็หันไปก็เคล็ดน้ำตาก็สงสารหนู

แม่รู้สึกว่าพี่กบเป็นภาระสำหรับแม่ในตอนนี้

ถ้าไม่มีเขาเราก็อยู่ไม่ได้
ความรู้สึกตอนนี้จากคนเคยทำงานได้นะพี่กบเนอะ

บางทีเราอยากได้เรายังไม่กล้าใช้เขาหรอก โอ้ย
อยากกินน้ำก็ต้องอดเอาก่อน

เพราะเขาเคยพาแม่ไปขี่มอไซค์นี่ขี่บ่ได้

ถ้าอยู่ดีแบบอยู่บ้านกันสองคนเนี่ย
เกิดแม่ปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้

อาจจะไปอยู่ขออยู่กับลูก

ลำบากยากจนเราก็ทนได้ขอให้เราอยู่ด้วยกัน

สู้กับความเจ็บปวดสู้กับ
บาดแผลร่างกายสู้กับความตายมาป่านนี้แล้ว

ขอให้อยู่กับแม่ถ้าจะตายขอเราตายก่อน
แม่มีค่านักแม่ไม่ให้เป็นไร
แล้ววันนี้ถ้าสู้ได้ในรายการของเรา

ทุกบ้าน ยกให้แม่จัดการหมด
เราแค่กินแค่นั้นแม่หาให้กิน

ขอเสียงคึกคักให้ฟังสักทีหนึ่งเถอะ
พร้อมจะสู้เพื่อแม่ค่ะ

คราวที่แล้วตอนนี้คุณกบได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท
อย่างน้อยก็ไม่มีกลับบ้านมือเปล่าแน่นอน

ในเพลงต่อไปนั่นก็คือเพลงที่สองกัน
แล้ว นะครับ ถ้าคุณกบพร้อม
พร้อมนะครับ พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ

ภูมินู่นเลยนะ หน้าสวย
แล้วก็เป็นเพลงลูกทุ่ง

กบได้ คุณกบน่าจะชอบ
ปินคนนี้ด้วยนะ พี่กบ

พี่กบ ไม่ยาก

กบหวานไหม แน่

คุณกบนะครับฟังอินโทร

ครับ

แล้วก็ยัง

คุณกบจะใช้หรือไม่ใช้
ครับ

ค่ะ

ก่อนจะร้องคุณแม่
ค่ะไม่มีพรใดดีไป

ขอบคุณค่ะ พี่กบค่ะ

ขอบคุณค่ะ อ้าว
มาถึงเพลงที่สอง
ครับเพลงนี้มีมูลค่า
ค่าสองหมื่นบาท สมาธิ
พร้อมเพลงพร้อมร้องได้
ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มา
ครับ

กลับมาเมื่อเวลาที่สุดท้าย

กลับมาเมื่อเวลาที่สุดท้าย

กลับมาเมื่อเวลาที่สุดท้าย
บ่มีก็ได้ ฝา

นั้น หา

นน หา

ข้าง เมื่ออ้ายเลือก

กอย่าง เหมือนสิ้น

หา

ใจ

กลับมาเมื่อเวลาที่สุดท้าย